อีกหนึ่งอาชีพก็ทำเงินได้ปีละเกือบแสนเหมือนกัน

เลี้ยงแพ้ของที่นี่ดีอย่างตรงที่ว่าเลี้ยงยังไงไม่ให้มีกลิ่นรบกวน
ไปดูเทคนิควิธีการกันเลยค่ะ
ไปค่ะไปกันที่บ้านเลขที่ หกสิบทับหนึ่งเจ็ด ถนนสถิตยุติธรรมอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ไปเจอกับคุณสาครยาบาจิค่ะเกษตรกรเจ็ดสิบเก้าปี
เขาคิดค้นเทคนิคการเลี้ยงแพ้ในเมืองที่สามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่จำกัด
แถมสำคัญมากตรงนี้ก็คือยังไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านอีกด้วยนะ
พี่สาคอนคุณลุงสาคอนนี่นะคะบอกว่าได้เลี้ยงแพ้ในเมืองมานานกว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
โดยตั้งแต่ที่เลี้ยงแพ้มาเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นจากมูลแพะหรือการเลี้ยงแพะไปรบกวนชาวบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว
นี่ดูโอ้โหแพะเขาตัวใหญ่ ใช่แล้วหลายตัวด้วยนะคะ
ถามว่าทำยังไงอะก็บอกว่าฟาร์มที่ทำเนี่ยเป็นฟาร์มระบบปิดค่ะ
ก็คือจะนำแพะมาเลี้ยงในที่ห้องปิดมิดชิดนะ
แต่ก็ต้องทำช่องลมระบายอากาศขนาดใหญ่ด้วย แล้วก็ทำช่องแสงเพื่อให้มันมีแสงลอดเข้ามา
ฆ่าเชื้อโรคลดกลิ่นเหม็นได้นั่นเอง
แล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะต้องมีการกวาดมูลแพะทำความสะอาดกรงของแพะทุกวัน
สำคัญเลยมันจะ ได้ลดสิ่งสกปรก ลด กลิ่นเหม็นได้นะคะถุงละ สามสิบกิโลทำมาจากราชบุรี
ก็เลยทำให้เลี้ยงแพะในเมือง ในพื้นที่ จำกัดโดยไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะคะ เออเนี่ย มัน มีว่า นั้น ใช้เซคิดกับ
แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการทำผลิตภัณฑ์จากแพะส่งขายด้วยอย่างที่เห็นก็คือนมแพะก็มี
ก่อนหน้านี้ที่เห็นไปก็คือมูลแพะก็มี
เอามาทำแบบนี้สร้างรายได้ต่อยอดไปอีก
เป็นนมแพ้ชมพู อ่ามีแบบช็อกโกแลตมีแบบ original ก็ว่ากันไป
สามารถสร้างรายได้ให้ได้มากมายเลยนะคะ
อย่างการรีดนมแพ้ครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้นมแพ้ประมาณสามสิบกิโลกรัม
พอไปบรรจุใส่ขวดวางขายก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบขวดค่ะ
ทำเงินได้วันละ วันละ สี่พันถึงห้าพันสี่ร้อยบาท อืมเดือนหนึ่งสามสิบวันคูณสิ
วันหนึ่งสี่พันถึงห้าพัน หาเงินได้เก่งกว่าผมอีกนะวันหนึ่งเนี่ย ใช่
คุณสนใจไปเลี้ยงแพะไหมคะ ได้นะคะ คุณคุณ สนใจเป็นแพะไหม แพะรับบาปเหรอคะ เออ เอาถ้าไม่ถนัดก็ดูเขาแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างอาชีพบ้าง หรืออยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้ในการเลี้ยงสัตว์เนาะก็ลองโทรไปคุยกับคุณลุงสาครได้เลยจ้า ไม่เอา ครับ